แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องราวที่ได้ไปติดตามกัน
ใช่เป็นเรื่องราวมหากรรมความสำเร็จนะคะ
ของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
เป็นกลุ่มของโรงเรียนไทยรัฐวิทยาภาคใต้กลุ่มฮาราปันบารูค่ะ
นายวิเชนโภชนุกูลเลขาธิการมูลนิธิไทยรัฐ

ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาปฐมศึกษาสตูนนะคะ
เป็นประธานเปิดงานมหากรรมภาพแห่งความสำเร็จ
โรงเรียนไทยรัฐวิทยาภาคใต้กลุ่มฮาราปันบารู
โรงเรียนไทยรัฐวิทยาสี่สิบบ้านควนโพจังหวัดสตูนนะคะ
โดยมีผู้บริหารโรงเรียนไทยรัฐวิทยาภาคใต้กลุ่มฮาราปันบารู
คณะครูชุมชนและก็โรงเรียนเข้าร่วมสี่จังหวัดหกโรงเรียนเลยค่ะ
ในงานนี้ก็มีการแสดงเอกลักษณ์ท้องถิ่นของนักเรียนในกลุ่มฮาราปันบารู
การแข่งขันทักษะทางวิชาการทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้
นี่แหละค่ะมีนิทัศกาลกลุ่มฮาราปันบารู
รวมถึงการจัดแสดงผลงานต่างด้วย
แล้วก็ยังมีนิทัศกาลนายกัมพลวัชรพล
ก่อตั้งมูลนิธิไทยรัฐโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
และการแข่งขันกีฬาสัมพันธ์ของครูด้วยนะคะ
เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งงานสำคัญที่แสดงถึง
ภาพแห่งความสำเร็จในการส่งเสริมการเรียนการสอนของมูลนิธิไทยรัฐ
แก่โรงเรียนไทยรัฐวิทยาทั่วประเทศเลยนะคะและการจัดงานครั้งนี้
ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน
ให้สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในแต่ละโรงเรียนได้
รวมถึงเผยแพร่ผลงานสู่สาธารณชน
สร้างความสัมพันธ์สัมพันธภาพอันดีต่อกัน

ถือว่าเป็นการดำเนินการตามแผนยุทธศาสตร์โรงเรียนไทยรัฐวิทยาฉบับที่สี่
และเฉลิมฉลองโอกาสที่นายกัมพลวัชรพลได้รับรางวัลยูเนสโก
ขององค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ
ด้านสื่อสารมวลชนและการศึกษาด้วยนะคะ
นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานหนึ่งกิจกรรมที่ดีนะครับ
ที่ทางไทยรัฐวิทยาเขาจัดขึ้น